รวมถึงวันนี้ที่เห็นเราทุกคนใส่ชุดดำกันนะคะ
ก็ถือเป็นหนึ่งในความร่วมมือที่ทางรัฐบาลได้ร้องขอมานะคะ
โดยรัฐบาลเองมีการขอเชิญชวนข้าราชการพนักงานรัฐภาคเอกชน
แล้วก็ประชาชนแต่งกายเพื่อไว้อาลัย
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายกค่ะ
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงในนามของรัฐบาลนะคะ
เชิญชวนพี่น้องประชาชนแต่งกายแสดงความไว้อาลัยถวาย
โดยในวันนี้ สิบห้า ธันวาคม เป็นพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลออกพระเมรุ
ให้แต่งกายชุดเครื่องแบบราชการหรือสวมสีสุภาพโทนเข้ม
วันพรุ่งนี้ สิบหก ธันวาคม พิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
ขอความร่วมมือแต่งกายชุดเครื่องแบบราชการหรือชุดดำ
ส่วนวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ธันวาคม เป็นพิธีเก็บพระอัฐิ
ขอความร่วมมือแต่งกายชุดเครื่องแบบราชการหรือสวมสีสุภาพโทนเข้มค่ะ
ส่วนกำลังตำรวจที่จะใช้ดูแลความปลอดภัยและการจราจรก็มีมากกว่า หนึ่งพัน นาย
ซึ่งเชื่อว่าจะมีประชาชนเดินทางมาร่วมงานครั้งนี้เป็นจำนวนมาก
สำหรับการปิดเส้นทางจราจรในวันพรุ่งนี้นะคะ
จะปิดการจราจรเส้นทางเคลื่อนริ้วขบวนพระอิสริยยศ
เชิญพระโกรธพระศพสมเด็จพระสังฆราชจากวัดบวรนิเวศวิหาร
ไปยังพระเมนวัดเทพศิรินทราวาสในเวลา แปดโมงตรง
เส้นทางก็จะเริ่มตั้งแต่วัดบวรนิเวศวิหาร
ใช้เส้นทางจากวัดบวรนิเวศผ่านถนนพระสุเมน

ไปจนถึงวัดเทพศิรินทราวาส
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสิบนาที
แล้วจึงจะเปิดการจราจรในเวลาประมาณ สิบโมงสิบนาทีค่ะ
จากนั้นเวลาบ่ายสองโมงจนถึงสี่ทุ่มนะคะ
ปิดการจราจรรอบวัดเทพศิรินทราวาส

ซึ่งสำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมพิธี
ก็จะขอความร่วมมือให้เดินทางโดยรถขนส่งมวลชน
รถโดยสารประจำทาง รถไฟ เพื่อความสะดวกในการเดินทางค่ะ